มาดูต่อกันเรื่องนี้หน่อยนะเพราะว่าหลายคนพูดถึงแล้วก็เชื่อว่า
วันสองวันที่ผ่านมาคุณผู้ชมน่าจะได้ติดตามภาพข่าวที่น่าสลดหดหูใจ
ในกรณีที่มีคนนี้นะคะเสียชีวิตกลางเมืองนะคะกลางถนนกลางทางเท้าบ้างนะคะ
หลายคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่าโอ้โหประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงนะคะใครที่
เห็นความคิดเห็นของซุปตาเบอร์หนึ่งอย่างพี่อ้ำพัชราภาหลายคนไปถามพี่อ้ำนะว่าคิดเห็นยังไงบ้างอยากจะให้พี่อ้ำเนี่ยออกมาคอเอาบ้างนะคะมาคราวนี้พี่อ้ำมาแล้วค่ะ
แต่ว่าการออกมาครั้งนี้ของพี่อ้ำเป็นการตอบคอมเมนต์แฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ
เข้ามาคอมเมนต์ยาวเหยียดเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วต้องบอกด้วยว่า
แฟนคลับรายนี้เขามาเขียนข้อความด้วยคำสุภาพนะคือยาวจริง
แต่เขียนด้วยเหตุและผลค่ะคุณผู้ชม
ใจความก็คือเขาบอกว่าตัวเขาเองนี่นะคะเป็นแฟนคลับคุณอ้ำมานานมากแล้ว
ศรัทธาในตัวพี่อ้ำมาโดยตลอดค่ะ
ไม่ได้หวังว่าให้พี่อ้ำออกมาคอเอาท์แบบรุนแรง
ไม่ได้แบบว่าต้องออกมาด่าใครต่อใครนะคะ
เพราะว่ารู้ดีว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่อ้ำเองก็มีการช่วยเหลือ
แล้วก็ให้การบริจาคมาโดยตลอดนะคะ
แต่ในเรื่องของการบริจาคนี่นะคะเขาก็มองว่ามันเป็นแค่ปลายเหตุค่ะ
รัฐมีงบประมาณต้องช่วยเหลือเราช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว
ไม่ใช่ให้ประชาชนมาช่วยเหลือกันเอง
ตอนนี้มีคนตายข้างถนนรถโรงพยาบาลรถมูลนิธิ
คร่ำครวนจากความเจ็บปวดเนี่ยพี่อ้ำได้ยินเสียงพวกนี้ไหม
อ้ำคงรู้ดีว่าตลอดหลายสิบปีมานี้
ที่มีพลังในการสื่อสารมากแค่ไหนค่ะ
คือจริงข้อความที่เขาส่งมาเนี่ยค่อนข้างยาวมากนะคุณผู้ชม
เราคัดมาบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ
คอมเมนต์นี้จากแฟนคลับค่ะเราก็ได้เห็นการตอบกลับของพี่อ้ำ
ตอบยาวเหมือนกันค่ะแล้วก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นความในใจเหมือนกัน
เป็นความรู้สึกของพี่อ้ำกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ
พี่อ้ำก็ตอบแฟนคลับแบบนี้ค่ะบอกว่า
ขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามและศรัทธาในตัวพี่
พี่ขอพยายามทำในส่วนของพี่ด้วยกำลังใจทั้งหมดที่พี่มี
ถึงแม้จะเป็นแค่ปลายเหตุพี่ก็ยังจะทำต่อไป
แม้ว่าต่อไปกำลังใจที่คนส่งมาให้พี่จะหมดไปก็ตามค่ะ
หลังจากที่เห็นคนตายกลางถนนคิดว่าทุกคนคงมีความรู้สึกไม่ต่างกัน
ตอบข้อความของน้องเพราะเต็มไปด้วยคำพูดที่สุภาพ
พี่ขอขอบคุณจริงค่ะอันนี้คือสิ่งที่พี่อ้ำตอบกลับไป
แฟนคลับคนนี้ที่มีการตั้งคำถามมานะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากมีการคอมเมนต์กันไปมาเนี่ยค่ะก็มีอีกหลายความคิดเห็นนะฮะ
ในส่วนของแฟนคลับคุณอ้ำเองก็ออกมาบอกว่า
อันนี้เป็นเรื่องในความคิดเห็นของเขาไม่ว่ากัน
นี่แสดงให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะคะรวมไปถึงภาพที่เราเห็นหน้าจอ
ภาพการเสียชีวิตบนถนนเนี่ยมันอยู่ในใจคุณอ้ำพัชราภานะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นนะเพียงแต่เขาเลือกที่จะไม่ไม่แสดงออกมาทั้งนั้น
เขาอาจจะแบบอันนี้เป็นส่วนตัวของเขานะคะว่าอาจจะมีผลกระทบอะไรก็ตามแต่นะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วมันอยู่ในใจของคุณอ้ำและคนไทยทุกคน
คือถามว่าเขารู้สึกไหมเขารู้สึกแต่เขาก็แสดงออกในมุมที่เขาคิดเห็นแบบนี้นะคุณผู้ชมก็
ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ถ้าไม่ไปริดรอนสิทธิคนอื่นแล้วก็ใช้คำพูดคำจาที่สุภาพเรียบร้อยกันก็น่าจะโอเค
ชื่นชมแฟนคลับพี่อ้ำด้วยนะ มีอะไรอยากจะบอกพี่อ้ำเนี่ยก็ฝากด้วยข้อความที่สุภาพแบบนี้
พี่อ้ำเขาไม่ได้นิ่งนอนเฉยนะเมื่อสุภาพมากลับมาพี่อ้ำเขาก็สุภาพต่อไปแบบนี้คุณผู้ชม
ใช้อารมณ์เนาะบางทีเราดูในโลกโซเชียลตอนนี้มันมีแต่คำรุนแรงนะคะ